ส่วนเทศกาลตรุษจีนในบ้านเราปีนี้ถือว่าคึกคักนะครับ
อย่างเช่นเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ที่ย่านชัยหน้าทาวเยาวราชนะครับมีประชาชนที่ใส่เสื้อผ้าสีแดงมาเดินเที่ยวงาน
มีซุ้มขายของมีอาหารริมถนนบรรยากาศถือว่าคึกคักมากทีเดียว

เทศกาลตรุษจีนที่เยาวราชในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเก้า ยังคงคึกคัก
เหมือนเช่นทุกปี มีชาวไทยเชื้อสายจีน ประชาชนทั่วไปและนักท่องเที่ยว
สวมใส่เสื้อผ้าสีแดงสดใสเป็นมงคลตามความเชื่อ
พาครอบครัวมาเดินเที่ยวงานตรุษจีนเยาวราช
โดยตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีประชาชนทยอยเดินทางมา
จับจ่ายซื้อของตามแผงค้าริมถนนและซุ้มอาหารต่างๆ
มาจากสมุทรประการค่ะก็คือมาไหว้ทุกปีค่ะมาเที่ยวตุจีน
อยากจะมาไหว้พระไหว้เจ้าไหว้เจ้าตอนเช้าก่อนแล้ว
แล้วก็พาลูกมามาไหว้พระแล้วก็ไหว้เจ้ามาสะดอกเคาะด้วย
มาจากเชียงใหม่วันนี้เลยแล้วทีนี้ก็คือได้ยินว่า
ที่เยาวราชมีงานเราก็เลยมาอยากมาร่วมงาน
แล้วก็มาดูประเพณีของจีนอะไรแบบนี้ครับผม
เจ้าของร้านแผงขายเสื้อที่มาวางขายบนถนนเยาวราชทุกปีบอกว่า
ปีนี้เสื้อกี่เผาทั้งแบบของผู้หญิงและผู้ชายยังถือว่าขายได้ดี
รวมถึงเสื้อยืดลายตามปีนักศัตริย์ก็ยังขายได้ตั้งแต่ช่วงเช้า
และตั้งใจจะวางขายไปจนถึงช่วงดึกวันนี้
เพราะคาดว่าคนจะมามากขึ้นเรื่อยๆ
ปีนี้ก็โอเคนะคะเพราะว่ามันไม่ใกล้งานมันก็จะไม่ค่อยมีคนมา
แต่พอใกล้งานแล้วคนก็มาเรื่อยก็ขายดี
มันก็ด้อยกว่านิดนึงแต่ว่าไม่ไม่ทำไม่ทำให้มันเสียหายอะไร

ผู้ค้าหลายเจ้าบอกว่าในช่วงเย็นวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้

จะยิ่งมีประชาชนเดินทางมาร่วมงานตรุษจีนเยาวราชเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมากจึง
เตรียมสต็อกสินค้าไว้อย่างพอเพียง ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เตรียมความพร้อมสำหรับดูแลประชาชนที่จะมาเดินเที่ยวงาน
นอกจากนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังได้ประชาสัมพันธ์ถึงประชาชน
ให้ใช้ความระมัดระวังในการพกพาสวมใส่เครื่องประดับของมีค่า
ไม่วางทรัพย์สินมีค่าไว้ในรถยนต์ เพื่อเป็นการลดมูลเหตุจูงใจไม่ให้ก่อเหตุอาชญากรรม โดยตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันพรุ่งนี้ ถนนเยาวราชจะปิดการจราจรเป็นถนนคนเดินตลอดทั้งวัน ตั้งแต่บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติไปจนถึงแยกราชวงศ์ โดยประชาชนสามารถมาเดินชมบรรยากาศ
ได้ทั้งวันจนถึงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน